ใจคอไม่ค่อยดีเลยทำไมอะเพราะว่ามีคนเนี่ยจี้ตัวประกันด้วยอาวุธเป็นมีดดาบ
แล้วแบบเป็นอยู่ในช่วงนาทีที่มันระทึกขวัญมากคุณผู้ชม
ไปดูวินาทีจี้ชิงตัวประกันกันค่ะ
มาพบปะเรามาพูดคุยเรามาเพื่อจะช่วยเหลือมีอะไร
ต้องการก็บอกผ่านผมได้ เอาข้าวเหนียว เดี๋ยวเดินมาเดินมาเดี๋ยวกำลังให้ไปซื้ออยู่ครับอยากกินลาบกับข้าวเหนียวนะครับผม เอาน้ำก่อนน้ำให้เขาให้น้ำไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะใช้เวลาทำนะครับทำไปแต่ขอขอเวลานิดนึงนะครับเอาน้ำก่อนนะครับพี่เดี๋ยวมันมีน้ำให้ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานกว่า สิบห้า นาทีนะคะ
คลั่งคนนี้ถึงยอมวางอาวุธแลกกับลาบชุดใหญ่ไฟกระพริบ
มีทั้งส้มตำแถมมาด้วยอย่างที่บอกแถมตับหวานก็เลยยอมวางดาบ

มันร้อนระอุโอ้ยทำให้สถานการณ์มันเหมือนจะคลี่คลาย

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้จังหวะที่ชายคลั่ง
เผลอเข้าประชิดตัวแบบนี้

เข้าประชิดตัวแรงเยอะมากนะคะ
มีการขัดขืนกันอยู่นิดนึงแล้วชิงตัวประกันไปได้อย่างปลอดภัย
แต่คุณผู้ชมคะตกออกตกใจกันไปมากมาย
ดิฉันก็ตกใจแล้วก็หิวตามไปด้วย
แต่ดิฉันสารภาพเลยว่าที่อ่านใส่อารมณ์ไปนั้น
มันเป็นเพียงแค่การซ้อมค่ะ

เดี๋ยวนะนี่คือซ้อมแผนการ
ค่ะตำรวจเนี่ยเขาซักซ้อมแผนฉุกเฉิน
เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือตัวประกัน
ถ้าเกิดว่าเจอกับสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ขึ้นจริง

ดิฉันก็เลยซ้อมอ่านให้มันตื่นเต้นตามไปด้วย
เผื่อดิฉันเจอสถานการณ์จริงที่ดิฉันต้องรายงานข่าว
คุณเชื่อไหมคะว่านี่คือเรื่องการซ้อม

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเป็นแค่การซ้อมเท่านั้นคุณผู้ชม
อย่าว่าแต่คุณผู้ชมคุณชนะเลย
ชาวบ้านนี่ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น มามุงดูสิตกใจ ตกใจตำรวจเดินมาบอกอ๋อหยอกหยอกหยอกหยอก ทำไม
ไม่ใช่หยอกแล้ว เขาซ้อมเขาซ้อมคุณผู้ชม
ชาวบ้านแถวนั้นก็ตื่นเต้นอกสั่นขวัญแขวนนึกว่ามีการจี้ชิงตัวประกันกันจริงเกิดขึ้น
แต่ทั้งหมดอย่างที่บอกไปเป็นการซ้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.ตากนะคะ